ดูวงล็อกสายวากหนักแน่นกันหน่อยดีกว่า
แต่ว่าเขาเหมือนเปลี่ยนแนวนะคุณโลโมโซนิกค่ะ
แทบจะจำไม่ได้แต่ก็จำได้อยู่
ซิงเกิ้ลใหม่ของวงโลโมโซนิกจากค่ายสนามหลวงค่ะ
ชื่อยาวชื่อว่ากลัวความคิดถึงของฉันจะทำร้ายเธอนะคะ
ก็มาครั้งใหม่มาแบบซอฟต์เลยช้าแต่ว่ากินใจด้วย
เพลงจะกินใจขนาดไหนไปฟังสี่หนุ่มร้องสดกันเลยค่ะ รักยังคงอยู่ อยู่ในหัวใจ แต่เก็บเอาไว้
ภายในใจจะทรมาน พูดถึงในแง่ของผู้ชาย ที่

ถ้าเราไม่รักเราก็อย่าไปอ่อยเขา
ความคิดถึงมันใช้ทำร้ายคนได้จริงแล้ว

ไม่ไม่ไม่เลย ไม่รักก็อย่าไปอ่อยเขา เออ
ไปอัปเดตงานแต่งงานของนักร้องนำกันหน่อยนะ
พี่บอยโลโมโซนิกกับแฟนสาวแอร์โฮสเตจ
พี่มีนคนสวยก็เห็นว่าน่าจะเป็นปีหน้านี่แหละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ว่าที่เจ้าบ่าวของเราก็ขอเร่งทำงานเมคมันนี่ก่อนนะคะ
ยิ่งต้องรับงานเยอะเลยครับมันต้องใช้เงิน
ช่วงนี้ผมร้อนเงินนะครับมีละครอะไรให้เล่นก็ ไม่เล่นครับ
ไปยกไฟได้ปีหน้าครับเลิกอีกยาวๆไกลๆเลยครับก็ จองไว้ก่อนกลัวเขาหนีไปนั่นเอง ไม่คิดจะเปลี่ยนใจแล้วนี่ โห น่า
ก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจแล้วนี่โอ้โหหน้ากลิ่นผมมันไม่ควรพูดเรื่องอย่างนี้ครับพี่